พูดถึงคำขวัญวันครู สิบหก มกราคมสำหรับปีนี้หน่อยละกันนะคะ
ซึ่งนายกก็ให้ไว้ว่าครูดีสิทธิ์ดีมีพัฒนา
ก้าวหน้าสู่เทคโนโลยีนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ดิฉันมีโอกาสได้เข้าไปใน เฟซบุ๊ก
ของทางด้านเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอรัปชัน
ก็มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจเขียนเอาไว้ชื่อหัวข้อว่า
สวยพูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียผลประโยชน์ชาติ
ไม่ใช่นิ่งเสียตำลึงทองนะแล้วก็มีการตั้งคำถามว่า
ประเทศไทยไม่มีทางจะเอาชนะระบบสวยได้จริงหรือ
โดยเฉพาะการเก็บสวยในสถานบันเทิง
ดังนั้นค่ะวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทย

ติดตามพร้อมกันได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

เรื่องสวยสถานบริการบันเทิง
เป็นเรื่องตีคู่กันมานานช้าแล้วครับไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก
โดยเฉพาะสถานบันเทิงในเมืองใหญ่

เป็นข่าวขึ้นมาเพราะอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่

แต่ว่าสิ่งที่สรุปได้คือว่า
ท่านบอกว่าทุกวันนี้สถานบันเทิงผับ
ในจังหวัดภูเก็ตนี่ท่านเน้นในจังหวัดภูเก็ตนะ
ต้องจ่ายสวยแห่งละ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทต่อเดือน
บาทต่อเดือนให้กับคน ที่อ้างว่า ให้กับคนที่อ้างว่า

เท่าไหร่รู้ไหมครับ ยี่สิบห้า หน่วยงานนะฮะ
รวมกันแล้วเนี่ย สถานบันเทิง ต้องจ่ายเดือนละสามสิบเจ็ดล้าน สามสิบเจ็ดล้าน
และถ้าสถานบันเทิงไหน ใช้แรงงานต่างด้าว
แรงงานต่างด้าวหนึ่งคนเจ้าของต้องจ่าย เก้าพัน หนึ่งร้อย บาท
ก็แปลว่าต้องจ่ายเรื่องแรงงานต่างด้าวเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ยอีกยี่สิบเจ็ดล้านบาทต่อเดือน
นี่เป็นข้อมูลคร่าว รายละเอียดน่ะยาวกว่านั้น
เห็นตัวเลขนี้ท่านตกใจไหมครับแปลกใจไหมครับว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลคอสช ได้ให้หน่วยงานทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ดาหน้าไปปราบปรามเรื่องสวยโดยเฉพาะสวยที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นข่าวมาหลายรอบแล้ว
ว่าไปดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้เราก็คิดว่าเออมันน่าจะดีขึ้นละมั้ง
ที่ไหนได้ฮะ พอฟังจากข้อมูลจากท่านเลขา และเป็นคนสำคัญในเรื่องนี้ด้วย
ฉะนั้นขอพูดคุยกับดรมานะนิมิตมงคล เลขาธิการองค์การต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยหน่อยสวัสดีท่านเลขาครับ

ครับ ขอตรวจสอบแหล่งข้อมูลหน่อย ข้อมูลของท่านเนี่ยมันชัดเจนอย่างนี้เลยเหรอครับ ครับ
ข้อมูลนี้มาจากข้าราชการระดับสูงมากท่านผู้ใหญ่ ในจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านให้เรื่องนี้มาครับครับ
เมื่อสองปีที่แล้วข้อมูลก็เป็นอย่างนี้ครับไม่ได้แตกต่างกันไปมากมายเลยครับ
ฮะ หมายถึงว่า เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนำเสนอเรื่องนี้หนหนึ่งแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้น ย้อนกลับไปดูข้อมูลอย่างเก่าแปลว่ายังจ่ายสวยกันเหมือนเดิมอัตราเดิมใช่ครับ
ถูกต้องครับ ข้อมูลชุดนี้ผมเองได้รับมานะครับจากท่านผู้ใหญ่ให้มาเนี่ยเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ฮะ ครับ
เราได้ยินผู้บัญชาการตำรวจได้ยินท่านรัฐมนตรีได้ยินนายกรัฐมนตรีพูดกันเนี่ย
ว่าจะปราบเด็ดขาดรุนแรงแล้วจะเอาจริงแล้วแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดหนักครับ แล้วถ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เราและประชาชนหรือคนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ควรจะได้รับอะไรตอบแทนมาบ้าง
หรือมันควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นสักทีหนึ่งครับคุณสุภาพอืม
คือที่ผมสะดุดหูก็คือ คนที่ไปเก็บอ้างว่า เราก็ต้องใช้คำว่าอ้างว่า
มาจาก หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ยี่สิบห้าหน่วยงานเนี่ยแปลว่าสถานบันเทิงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเนี่ยใช่ครับ
ต้องส่งองค์กรนั้นหน่วยงานนั้นหมด ถูกไหมฮะ
ถูกครับคือมันเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยเป็นอิสระจากกันนะแต่แต่แต่ละหน่วยพวกเนี่ย
ทุกคน ก็จะบอกว่าเอ้ยหน่วยหน่วยงานนั้นเก็บแล้วไม่เกี่ยว ฉันก็มี อำนาจฉันก็มีอำนาจต่างคนต่างมีอำนาจ อืมอืม
ในภาษา ในท้องถิ่นเขาเรียกกันว่าพวกนี้มาตีเมืองขึ้นทุกคน ก็มาเก็บใช่ครับ ตี เมืองขึ้น ฮะ
แต่ว่าเรื่องสวยภูเก็ตนี่นะมันเขียนขึ้นมาเพื่อให้คนเห็นภาพของความเป็นจริง
ท่านผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ตามเมืองใหญ่อยากเมืองใหญ่อื่นๆ อย่าคิดว่าเมืองของท่านไม่มีนะครับ
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยแม้แต่ที่มาบุญคลองที่ห้างเซ็นทรัลที่มีบูธมีร้านค้า
ทุก ที่มีคนไปเก็บสวยเหมือนกันหมดครับท่านครับ อืม ครับครับ
คือคือถ้าไม่จ่ายเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าไม่จ่ายเขาก็ไปตรวจนั่นโน่นนี่นั่นแต่ละหน่วยงานเนี่ย
พร้อมที่จะไปเปิดไฟแล้วตรวจได้หมด ใช่ครับ

กฎหมายเราไปเปิดช่องให้คนที่มีอำนาจถือกฎหมายเนี่ย เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้หมด
อำนาจเยอะเหลือเกิน จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ที่สำคัญคือมันไม่มีคนไปตรวจสอบว่าคนพวกนี้
แล้วข้อข้อมูลที่ท่านเลขาได้รับเนี่ย ตรงกับที่ผมได้รับไหม
ที่ผมได้รับเนี่ยเขาบอกเมื่อเดิมเนี่ย จ่ายหน่วยงานเนี่ยน้อยกว่านี้
ตอนหลังพอกวดขันขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วก็มีคนมารุมมาตุ้ม มาเก็บมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
จริงเลยครับคุณสุภาพครับคือพอหน่วยงานประกาศเข้มงวดกวดขันปุ๊บเนี่ยฮะ
มันก็จะซาลงไปช่วงหนึ่งสั้นๆนะครับซาไปช่วงสั้น
แต่พออาจจะผ่านไปสักสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งปุ๊บ
มารอบนี้จะหนักขึ้นเพราะเขา จะบอกว่าเจ้านายเข้มงวดต้องระวังอืม
หรือก็จะไปอ้างกันว่าต้องแบ่งให้เจ้านายมาก มากยิ่งขึ้น ถูก
เอาอันนี้ เป็นเรื่องที่หนักใจในสังคมไทยครับ ถูกฮะ
ผมเนี่ยได้ข้อมูลถึงขนาดว่าก่อนหน้านี้ ไม่เท่าไหร่
ตอนหลังเนี่ย พอมีทหารมีฝ่ายปกครองมีอำนาจ
เจ้าของเจ้าของสถานบริการเขาบอกเขาก็ต้องไปจ่ายเพิ่ม
โดยคนที่มาเก็บอ้างว่า ต้องเอาไปให้คนนั้นคนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก

แล้วพอมันเจ็บหนักๆนี่นะ ช่วงนี้เศรษฐกิจภูเก็ตมันไม่ดี
พอเศรษฐกิจไม่ดีพวกพ่อค้าคนทำมาค้าขายเนี่ย
เขาก็หนักใจมากว่าค้าขายไม่ดีจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว

มูลเหล่านี้มันถึงถูกมันถึงหลุดออกมานะครับ แต่ถ้าเราเห็น ครับ คนที่ไปใช้
คนที่ไปใช้บริการก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น
สมมุติว่าเหล้าหนึ่งดริ้งหนึ่งแก้วเนี่ย
ถ้ามีตั้งไม่รู้กี่งานกี่หน่วยงานมาเก็บสวยเนี่ยนะ
อาหารนั่นแหละ สุดท้าย ขึ้นมาคนไปเที่ยวก็ต้องจ่ายแพงขึ้นใช่ครับ
บวกขึ้น แล้วนัก ท่องเที่ยวหรือคนไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะครับอืมจ่ายแพงขึ้น
เรา เลยเห็นว่าภาพในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย อืม
การท่องเที่ยวของภูเก็ตมันมีปัญหามัน ซบเซาคนหายไปครับ
อันนี้ ก็มีผลมาเช่นเดียวกันครับคุณสุภาพ ฮะ ฮะ
เอาล่ะทีนี้เนี่ยคนอื่นให้ข้อมูลเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
ออกมาเปิดเปลืองข้อมูลเอง
คำถามก็คือว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งนะ
หลังจากนี้ จะทำยังไงกับข้อมูลชุดนี้ครับ
เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ
คือเราไม่อยากเห็นการพูดพูดลอยไปลอยมาเรื่อยๆ
ใกล้การเลือกตั้งเดี๋ยวเราจะมีรัฐบาลใหม่
นายกคนเก่าหรือคนใหม่ก็แล้วแต่นะครับ
เราจะมีสอสอในสภามีคนออกกฎหมายเยอะแยะ
ถ้าเป็นยุคที่ผ่านมาเนี่ยพอใครได้มีอำนาจ
ก็จะหุบปากเงียบไปเลยว่าไม่มีปัญหาอะไร
แต่คนที่ไม่มีอำนาจก็จะออกมาโวยวายว่า
ที่นั่นมีปัญหาที่นี่มีปัญหา
ทำไมไม่แก้ไขอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้
อืม เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะใกล้เลือกตั้ง
นักการเมืองและภาคการเมืองที่เก่งๆทั้งหลายเนี่ย
ช่วยประกาศนโยบายออกมาทีหนึ่ง
ว่าถ้าท่านมีอำนาจเข้ามาท่านจะแก้ไขปัญหาส่วย

ขอให้เป็นนโยบายที่มันจับต้องได้หน่อย
อย่าบอกว่าส่งเสริมนั่นเปิดสนับสนุนนี่
บอกมาเลยว่าจะทำยังไงจะปกป้องประชาชนปกป้องคนทำมาค้าขายเนี่ยเวลาเขาเปิดโปงร้องเรียนขึ้นมาเนี่ย
คุณจะปกป้องเขายังไงจะช่วยเหลือเขายังไงตรวจสอบยังไงฮะ
เราอยากเห็นนโยบายอย่างนี้ครับ
ท่านจะทำยังไงเวลาเรื่องพวกนี้เนี่ย
โผล่ขึ้นมา ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่า
เอาหลักฐานมาสิ เอาใบเสร็จมาสิ อ่า

มีหลักฐานหรือเปล่ามีใบเสร็จหรือเปล่า

เออ ไปฟ้องร้องเขาอีก
ครับเหมือนกับที่แม้แต่ตัวผมเองเนี่ย

ผู้แอบผู้อ้างว่ามาจากหน่วยงานต่าง

จำนวนมากเลยรู้เรื่องเหล่านี้ดี

เขาก็โดนคุกคามเช่นเดียวกันครับ

ที่ที่ดรมานะหยิบเอาภูเก็ตมาเป็นประเด็นเนี่ย
เพราะยังไงเพราะมันกระทบต่อการท่องเที่ยวด้วย
ที่นี่มีผลประโยชน์มหาศาลเพราะฉะนั้น
เรื่องสวยเรื่องสินบนเรื่องการโกงที่ดินออกโฉนดปลอม
เรื่องคนแรงงานต่างด้าวเรื่องรีดไถนักธุรกิจ อืม
มีทุกอย่างเลยครับอยากเห็นอะไรที่นี่มีหมด
มีเหมือนกับเป็นประเทศไทยจำลองที่นี่เลย ครับ
จะต้องไปไปพบนายกไปพบใครที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจะ เพื่อจะเรียกร้องให้ดำเนินการเรื่องนี้กันอีกครั้งไหมครับ
ถ้าประชาชนเข้าใจและประชาชนเรียกร้องนะครับ
เราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยกำลังจะมีการเลือกตั้งเนี่ย
ให้นโยบายในการเลือกตั้งระดับประเทศทุกพักออกมา
มันจะมีความชัดเจนมากกว่าครับ
รัฐบาลชุดนี้อีกไม่กี่เดือนก็จะไปแล้วนะครับก็จะ ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นการปฏิรูปที่ทำกันมาครับ อืม
พวกกฎหมายพวกมาตรการต่างๆที่ออกมามันจะถูกสานต่อ ครับ
หรือจะถูกพัฒนาให้เข้มแข็งเข้มงวดยิ่งขึ้นไหม
มันจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของประชาชนครับ

เอาล่ะขอข้อมูลจากดอกเตอร์มานะแค่นี้
ส่วน ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป

ขอบขอบพระคุณนะฮะดรมณัฐครับ
เอาละดรมานะนิมิตมงคล
เลขาธิการองค์การต่อต้านคอลลับชั่นแห่งประเทศไทย

ว่าสถานบันเทิงแต่ละแห่งเนี่ย
ต้องจ่ายเดือนละ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทต่อเดือน
เพราะว่ามี ยี่สิบห้า หน่วยงาน
แล้วใครที่ใช้แรงงานต่างด้าว

หัวใช้แรงงานต่างด้าวหนึ่งคน
ต้องจ่ายเขา เก้าพันหนึ่งร้อย บาท
แล้วดรมณะไปสำรวจดูแล้วเนี่ย
สถานบริการที่ต้องจ่ายเงินเดือน

รวมกันแล้ว ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทต่อเดือน
ล้านกับยี่สิบเจ็ดล้านบาท
บวกเข้าไปนี่คือตัวเลขสวย
ก็เมืองภูเก็ตเมืองเดียวนะครับ

ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้ครับ

คือตราบใดที่ผู้ให้กับผู้รับเนี่ย

เขาบอกต่อให้ไม่ทำอะไรผิด
ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวหน่วยนั้นก็มาขอตรวจ
หน่วยนั้นออกไปหน่วยโน้นก็มาขอตรวจ
หน่วยนั้นหน่วยนี้มาขอตรวจอยู่ตลอดเวลา
แล้วใครจะเข้าไปเที่ยวครับ เออ ครับ ยี่สิบ
กว่าหน่วยที่อาจารย์เอาข้อมูลมาเปิดเผย
แล้วคิดดูนะแค่เรื่องสถานบันเทิง
อาจารย์ยังเคยพูดถึงเรื่องทั้งสวยรถบรรทุก

เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องกลับมาขีดเส้นใต้กันต่ออย่างแน่นอนนะคะ